ส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามีความคึกคักพอสมควรนะครับ
ทั้งวงในวงนอกแต่ว่าล่าสุดวันนี้นะครับเห็นบอกว่า
อาจจะมีการเปิดตัวเป็นข่าวกันก็คือปกเก้าอันนั้น ครับ

แต่ว่าที่เปิดเผยแล้วก็น่าจะเป็นที่สนใจนะครับก็ก่อน
ก็มีการโพสต์ภาพถ่ายร่วมกับนักเตะชนบุรีทั้งเกริกฤทธวีการวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ
นพดลคชพายุนะครับนัทพลมาลาพันธ์แล้วก็ปกเก้าวันนัน
มีข้อความด้วยว่าโชคดีกับสโมสรใหม่นะครับ
ว่างก็กลับมาเยี่ยมกันอีกวัยรุ่นบางแสนรอต้อนรับเสมอ

ข่าวเลยที่ว่าปกเกล้าอนันต์มิดฟิลทีมชาติไทยเนี่ยเตรียมย้ายไปร่วมทีมแบงคอก
ยูไนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลที่แล้ว
คาดว่านะครับจะมีการเจรจาในช่วงสายของวันนี้
และค่าตัวนะครับอาจจะสูงถึงสามสิบล้านบาทเลยทีเดียว
อย่างไรก็ตามต้องรอความชัดเจนอีกครั้งจากผู้บริหารทั้งสองทีมนะครับ
แบงคอกเองในฤดูการนี้ก็หวังว่าจะกลับขึ้นไปท้าทายแชมป์เก่าอย่างเมืองทองยูไนเต็ดให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับก็จริงได้ลุ้นในช่วงท้าย สามสี่ เกมหลัง
แต่ว่ามาเกิดเหตุต้องยุติการแข่งขันก่อนนะครับ
ส่วนการท่าเรือดูหน่อยครับ
คว้าตัวอัสตรูวาวปาดรอนกองหน้าชาวสเปนมาจากลัสพามัสในศึกลาลิกาสเปนนะครับ
ล่าสุดครับปาดรอนั้นเพิ่งลงเล่นนัดสุดท้ายก็นำทีมแพ้อาลาดิโกมาริดไปศูนย์ประตูต่อสอง
ในศึกโกปาเดเรเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา
อัสตรูบาวนะครับก็เล่นให้กับลัสพามัสตั้งแต่ระดับเยาวชน
ก่อนที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบ
ก็ฝากผลงานลงสนามไปหกสิบเจ็ดนัดนะครับยิงได้สิบสองประตู
และจะได้มาร่วมงานกับดาบิดโลเชล่า
และไซเกีโอซัวเรสสองนักเตะเพื่อนร่วมชาติที่แพสเตเดียมครับ
ส่วนทีมชาติไทยนะครับอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ก็เตรียมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันดูไบครับ

ช่วงนี้ได้โทรเมนต์มาก็ทำให้นักเตะนั้นมีความเคลื่อนไหวตลอด
จะแข่งกันที่สหรัฐอรับอิมิเรตระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคม
จากนั้นจะไปต่อด้วยฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม

ต่อด้วยโทรเมนต์สำคัญคือซีเกมเลยที่มาเลเซีย
เกมก็ใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปี
ที่อายุอยู่ในข่ายที่เล่นได้ทั้งสองชุด

คุณซื้อใหญ่ของทีมเชื่อว่าอินโดนีเซียจะเป็นคู่แข่งสำคัญ

เพราะว่าดูจากชุดใหญ่ที่เล่นกับไทยในเกมอาเซียนคลับนะครับ
ดังนั้นช้างศึกชุดนี้จะต้องเตรียมทีมเป็นอย่างดี
หากหวังจะคว้าแชมป์สมัยที่สามให้ได้ครับ